เดือด ไฟอยู่ ไฟไฟเดือดเลย ถล่มยับเหมือนกัน ไฟลุกเลย
คือรถทัวร์เขาไม่ไปส่งคนโดยสารตามภูมิลำเนาใช่ไหม
มาลงที่ประหลัดมธ จอดอยู่หน้ากระทรวงเรียบร้อย
เพราะว่ามีการประชุม video conference กับทางด้านของผู้แทนองค์การตลาดคุณผู้ชม
แต่มันมีประโยคที่หลุดออกมามีการต่อว่าแล้วก็บอกว่าโอ้โหโง่เป็นเนี่ย
ด้านหลังของเรา ย้อนไปฟังอีกทีครับ ครับ
อุปสงค์เท่ากับอุปทานนี่ภาษาเศรษฐศาสตร์นี่เขาคืออะไรรู้ป่ะ

เอ้ย มึงจบอะไรมาวะ

เหรอทำไม เฮ้ยทำไมมันโง่งั้นวะ

รัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับท่านครับ
โง่เป็นควายเลยเอ้ย

แล้วคุณไปเรียนรัฐศาสตร์จุฬาปริญญาโทภาคผู้บริหารหรือภาคปกติเนี่ย

หลักสูตร หลักสูตร หลังเลิกเรียนนะครับท่านครับ
คุณไปคุยกับคณบดีให้ดีนะมึง
มหาลัยเดี๋ยวนี้ชอบหาตังค์
เนี่ยมันก็มีทั้งประโยคที่ว่ามีทั้งประโยคที่ฝาก

หาวิทยาลัยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างคุณผู้ชม
มาจากแค่ว่าคำถามว่าอุปสรรคกับอุปทาน
เอาจริงนะดิฉันก็อาจจะเป็นควายเหมือนกันก็ได้นะ

แต่คือเขากำลังแบบ video conference ไง

มันก็สามารถที่จะบันทึกภาพแล้วก็คลิปเสียงแบบนี้ได้
ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นดราม่า

ผู้บริหารระดับกระทรวงมหาดไทยผ่าน video conference ยี่สิบเจ็ด

สุทธิพงศ์จุนเจริญเป็นประธานแล้วก็ผู้แทนของ
กระทรวงมหาดไทยก็มีการมาประชุมกันชี้แจงกัน
กับเรื่องของการส่งเสริมสินค้าการเกษตร
หลังจากมีการสั่งซื้อจากกรมราชธรรมมา

แทนว่าเนี่ยมันคืออะไรนะอุปสงค์อุปทาน ภาษาเศรษฐศาสตร์เรียกว่าอะไรนะ
ก็ตามคลิปเลยโอ้เรียนอะไรมาจบอะไรมาทำไมโง่จุดจุดอะไรอย่างนี้
เหมือนไปพูดถึงพาดพิงถึงสถาบันด้วยอะไรแบบนี้
ทำไมท่านพูดแบบเหมือนไปข่มไปดูถูกลูกน้องหรือเปล่า
ตั้งคำถามถึงเรื่องของการว่าจะควรที่จะรับราชการต่อหรือไม่อย่างไร
อันนี้ชาวเน็ตเขาก็ตั้งคำถามกันไปนะฮะ
อย่างอดีตผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพพักเก้าไกลอย่างคุณวิโรธ
ลักษณะอดีศรโพสต์เลยเป็นคำพูดที่ขาดวุฒิภาวะอย่างร้ายแรง
เหยียดย้ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ไม่ควรกระทำ
เป็นการใช้อำนาจกดขี่เหยียดหยามผู้ใต้บังคับบัญชา
อันนี้เขาก็เป็นการโพสต์แสดงความคิดเห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ว่าหลังจากที่เป็นดราม่าตัวท่านประหลัดเองก็มีการโพสต์
ชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กยาวเหยียดเหมือนกัน
ว่าก็พูดจริงยอมรับเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสม
ต้องขอโทษทุกท่านด้วยเพราะไม่พอใจที่คนที่มาประชุม
นำเสนอเรื่องเก่าที่เคยเสนอแล้วหลายครั้ง
ไม่มีการนำเสนอผลงานใหม่เลย
ทำให้ตัวท่านเองก็ไม่ได้ทันยังคิดแต่ยืนยันนะ
ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปดูหมินสถาบันการศึกษา
เพราะเคยเรียนเหมือนกันตัวท่านเองก็เรียนโรงเรียนวัดมาเหมือนกัน
เรียนโรงเรียนต่างจังหวัดมาเหมือนกันครับนะฮะ
และที่พูดไปเขาบอกว่ามันเป็นสไตล์ลูกทุ่งของตัวท่าน
อาจจะมีการดุว่าลูกน้องบ้างต้องการจะเร่งรัดงาน
แต่นิสัยท่านส่วนตัวแล้วเป็นคนน้ำใสใจจริง
ไม่ได้ไปด่าให้เจ็บแค้นโกรธเครื่องอะไร
ถือว่าเป็นบทเรียนของตัวเองที่ต้องระวัง

แต่ว่าพอไป พาดพิง ถึง มหาวิทยาลัยคุณผู้ชมไปจบปริญญาตรี ที่ไหน
ล่าสุดสโมสรนิสิตรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยครับ
เผยแพร่หนังสือเปิดผนึกเรียนถึงนายกสมาคมนิสิตเก่ารัฐศาสตร์จุฬา
โดยระบุว่าจากกรณีได้รับการร้องเรียนจากนิสิตจุฬาและบุคคลภายนอก
กรณีที่ประหลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านก็เป็นนายกสมาคมนิสิตเก่ารัฐศาสตร์จุฬา
ได้ใช้วาจา หยามหมิ่นสติปัญญาและชื่อเสียงของสถาบันการศึกษาของข้าราชการชั้นผู้น้อย
โดยกิริยาและวาจาของนายกสมาคมนิสิตเก่ารัฐศาสตร์
แสดงให้เห็นถึงความนิยมชมชอบในระบบอาวุโสและสถานศึกษาที่ปลูกฝังจิตสำนึกให้รับใช้ประชาชน
สโมสรนิสิตรัฐศาสตร์จุฬามรู้สึกกังวลต่อทัศนคติที่ถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
จึงขอให้นายกสมาคมนิสิตเก่ารัฐศาสตร์ ทบทวนพิจารณาอีกครั้งถึงความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งนายกสมาคมนิสิตเก่ารัฐศาสตร์จุฬานะครับ

แล้วก็ไม่รู้อีกสถาบันหนึ่งจะออกมาเคลื่อนไหวด้วยหรือเปล่านะ
เพราะว่าอย่างของจุฬาเนี่ยเพราะว่าเป็นคำถามลูกน้องไง
ว่าคุณเรียนจบที่ไหนลูกน้องก็ บอกว่าจบรัฐศาสตร์จุฬา คำถามคุณ
แต่ว่าเป็นปริญญาโทนะครับตัวของประหลัดมธก็ถามอีก

ลูกน้องก็ตอบมาว่าสถาบันนั้นสถาบันนี้
หลัดมธก็บอกโอ๊ยกูว่าแล้วอะไรอย่างนี้

ไม่รู้ว่าที่นั่งของประหลัดมธในต้นปีจะสั่นคลอนหรือเปล่า